อบจมหาสนุก
อบจ.

เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับรายการอบจมหาสนุก
และช่วงนี้คือช่วงขอตอบ
ช่วงขอต่อ

ตอบของเราเป็นอย่างไรบ้างคุณจอย

จากเรื่องราวในจังหวัดนะคะ

แล้วก็พี่ฮายของเราก็ตอบง่าย

สามข้อ ถ้าตอบถูกนะคะอ่า

หนึ่งหมื่นบาท เอาละ
ไปรู้จักกับกูรูของอำเภอแกลงกันก่อน
และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้รู้ที่จะมาช่วยพี่ฮายตอบคำถาม
เพื่อคว้าเงินสนับสนุนอบจหนึ่งหมื่นบาทในวันนี้นั่นเองล่ะครับ

ร้อยห้าสิบ อายุ

ยังยัง เหรอเจติดอะ เป็นกูรูนะเป็นกูรูของอำเภอแกลง
รู้ทุกอย่างของอำเภอใช่หรือไม่

นายอำเภอมีเมียกี่คน

เดี๋ยวงานจะเข้าพวกเรา
รู้ เรื่องผลหมากรากไม้สวนเสริญไร่นารู้หมด ค่ะ
รู้หมด รู้แบบว่าที่นี่มีอะไรบ้าง รู้
อ่า มีการท่องเที่ยวที่ไหนก็รู้

ถามก่อนว่าแม่มั่นใจหรือเปล่าว่าจะช่วยพี่ฮายได้ มั่นใจไหมคะ มั่นใจค่ะ เอาจริงๆ เอาจริงๆเลยค่ะ โอ้ยถ้าแม่

เอาจังขนาดนี้เนี่ยเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าอ้าวเชิญพี่ฮายประจ

น้องจอยเริ่มต้นข้อแรกครับ

สังเกตดูหน้าพี่ไอ้ไอ้ประเภทลวงๆอย่างเงี้ย
พี่บอกตรงพี่ชอบบีบพี่ไม่ชอบล่วง

จิ้มปั๊บเหม็นกินนี่เคย

ถูกต้องกินเคยเคย
แต่วันนี้ไม่ได้ดม

และพี่ฮายจะทายถูกหรือไม่
ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ

จับเอาไว้ก่อน

ทีมงานบอกระวังกระดดออกมา

มันมีอะไร มันมีอะไรคะพี่ ไฮ มันมี ขนน่ะ

เฮ้ยลื่นๆอ๋อโอเคโอเคโอเค
และแล้วก็ผ่านไปทั้งสามกล่องครับ
คลำไม่รู้ดูไม่เห็นเป็นแบบนี้เนี่ย
จะอธิบายให้แม่แม่กูรูเขาเข้าใจได้ไหมล่ะครับพี่ฮายแม่

ทราบหรือไม่ว่าเคยเนี่ยอยู่ในกล่องใบที่เท่าไร
ปรึกษาเลยค่ะ

ไอ้ไอ้อันแรกอะมันมันก็คือกุ้งอะ
มันคือกุ้งอะแต่ตัวเล็กๆประมาณนี้ กล่องไหน

กองแรกกองตัวประมาณนิ้วก้อยนะมันก็คือกุ้งนี่แหละ
และไอ้กล่องที่สองอะมันละเอียดยิบเลยแม่
มันก็คือเหมือนเอาไปทำกุ้งเต้นอะ

ตัวตัวขนาดนี้ตัวขนาดนี้

หมดเวลา หมดเวลาแล้ว ค่ะ ไม่

กล่องที่หนึ่ง สองหรือสาม
กล่องไหนคือเคยที่ใช้ทำกะปิ

สาม ทับทิม หนึ่งหรือสองพร้อมแล้วตอบครับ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

ที่สองไม่น่าจะ ใช่ เออคือไม่มั่นใจ เอาละ ไม่ น่าจะใช่ อันนี้เขาไปทำกุ้งเต้น ไม่มั่นใจ

ถูกต้องไปแล้วล่ะครับหนึ่งข้องานนี้เนี่ย
ต้องขอปรบมือให้กับแม่แม่กูรูเลยล่ะครับ

เรียกได้ว่าเป็นคนแกลงแท้ๆแน่นอนเลยล่ะจ้า
รับเงินรางวัลมูลค่า สามพัน สาม พั
ท เอาละค่ะ มาถึงคำถามข้อที่สองค่ะ
ครับผมมีมูลค่า สามพัน บ

พี่ฮายต้องปิดตาเพื่อดมกลิ่นตามหากะปิระยอง
เอาล่ะสิครับคุยกันมาตั้งแต่ต้นเบรกเนี่ย
ว่ารู้จักกะปิระยองเป็นอย่างดี

จะมีแค่ราคาคุยหรือไม่พี่ฮาย
คำถามของเราข้อที่สองนะครับ

ให้ทายว่า กะปิระยองอยู่กล่องที่เท่าไหร่

จำเอาไว้ จำเอาไว้นะ

เอาพี่ฮายดมเข้าไปลึกๆ

เหม็นคาว เหม็นคาว

คุณผู้ชมทายกันถูกไหมล่ะครับ
ว่ากะปิระยองเนี่ยอยู่ที่กล่องใบไหน
ส่วนพี่ฮายของเรางานนี้จะอธิบายแม่ยังไงให้รู้เรื่องล่ะครับ
โหนามาก สิ่งที่

เอาละแม่เปิดได้ครับ

มันก็คือกลิ่นกะปิอะ

เหมือนเคยสัมผัส

ไม่รู้หนูมั่นใจว่าน่าจะเป็นกองที่สาม
ตังกี้รู้แล้วว่ากล่องที่สาม

แล้วก็ได้มีโอกาสได้ดมกลิ่นกะปิแบบนี้บ่อยๆ

กล่องที่สามจ้า
กล่องที่สามนะครับไปดู
ไปดูเฉลยนะครับผม
เล่าที่๓
ข้อที่สาม โอ้โห

ใช่แล้วล่ะครับกะปิระยองเนี่ยแค่ดมกลิ่นก็รู้แล้วล่ะครับ
เพราะความหอมแบบเคยแท้ที่ตากและนำมาตำ
จนได้ที่ทำให้มีเอกลักษณ์ความหอมชวนกินแม่แบบไม่เหมือนใครนี่แหละ

บาท ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคำถามข้อที่สองคำถามข้อนี้พี่ฮายตอบถูกต้องได้รับเงินรางวัลไปเลยค่ะ สามพัน บา
มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ สี่พัน บาทนะครับพี่ฮายจะทำได้หรือไม่
คำถามข้อนี้ถ้าเกิดพี่ฮายตอบถูกมีมูลค่าสูงถึง สี่พัน บาทค่ะ
เอาละข้อนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรือ รู้จักเรือไหม

เรือรบหลวงประแส มีชื่อนี้เลยและอยู่ในอำเภอแกลง

ยังอยู่เอาขึ้นมาไว้บนบก
เรือรบนี่จะต้องเป็นเรือที่ใหญ่มาก

เขาโชว์เรือไหมแม่เขาโชว์เรือไหม

นี่คือเรือรบหลวงประแสนะครับ

ลำใหญ่เลยก็คือใช้ในการรบเลยนะครับ
วันนี้ก็ขึ้นบกมาอยู่ที่ปากน้ำประแส

เอาละถามว่า
หมายเลขของเรือ คือหมายเลขอะไรอะไร

เดี๋ยวคิดดูอีกแป๊บหนึ่ง

คุณแม่บอกว่าสองหรือสามไม่รู้ ให้เลือก

เลขอะไรคะ สามโอ้สามสอง
หนึ่ง พี่ฮายต้องตอบแล้วครับอันนั้นบอกสอง

ผมตอบว่าหนึ่ง พี่ว่า หนึ่ง พี่ไฮตอบครับว่าหมายเลข
เพราะว่าเลขหนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่นำโชค เราจะต้องเป็นหนึ่งเราจะต้องได้ที่หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม เอาละ เดี๋ยว แล้วข้อนี้พี่ฮายไม่ปรึกษากูรูด้วยนะ
ข้อที่สามตอบหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองขอ หนึ่ง หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสองจริงๆด้วยนะฮะสี่หนึ่งสองนะครับผม
พี่ไฮตอบผิด โอ้เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้แม่พูดแล้วไม่รู้สองหรือสาม
ไม่รู้สองก็กูเชื่อมึงอะ มึงบอกมึงอะมึงบอกมึง แต่ว่ารายการเราก็ใจดีค่ะ
ก็มีทางเลือกให้พี่ฮายอีกแล้ว ว่าพี่ฮายอยากจะแก้ตัวอยากจะทำหรือว่าอยากจะเท แก้ตัว

สิ่งที่เราต้องการถ้าเทคือเทกระจาดทิ้งไปเลยไม่เอาแล้ว
แม่ต้องถามแม่ว่าแม่อยากได้เงินสี่พันไหมอะ
โอเคแม่ช่วย แม่ช่วยเอาพี่ไม่เท พี่ไม่เท พี่จะทำ อีกทีนึงนะคะอีกที มันต้องอย่างนี้สิครับ
แม่ใจจริงๆครับทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องโดนทำโทษอะไรแต่เพื่อชาวบ้านและอบ
จระยองพี่ฮายเนี่ยบอกไม่หวั่นอยู่แล้วล่ะ
ส่วนบทลงโทษสำหรับคนตอบผิดในข้อนี้ก็คือ
ทุบกระจูด ทุบกระจู ด ทุบ กระจูดแล้วเต้นท่าเซ็กซี่

ไหวค่ะ แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
เอาละครับพร้อมนะครับโอ้โหของมาเตรียมตัวนะครับ
คุณฮายและเพื่อนวัยชรานะครับผม

เพื่อนสวนะครับผม
พร้อมขอเพลง

คุณชอบไหมคะไหมครับกู้ชา
ชอบหญิงตรงไหนไหนไหนไหนไหนไหน
ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนา
เชฟ
เอวยี่สิบหกอกสาม

พี่ลิงพี่ลิงห่วงคนนั้นก่อน

เต้นไม่เท่าไหร่ถ้านั่งลงนั่งขึ้น
นั่งลงนั่งขึ้น แล้ว

เย้
ไป
ผ่านนะครับ ถ้าอย่างนั้น

ผ่านค่ะ

รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้น
นะครับช่วงหน้านะครับเราไปขอชิม อบจ.